ตอนแรกเนี่ยนักข่าวจะไปถามเกี่ยวกับแก๊งทิพย์ใส

ก็ถามกันไปถามกันมาสักพักนะคะ

เธอเลิกแล้วนะคะกับแฟนหนุ่มคุณแพทย์นะคะทวิรัตน์อมา
ตยกุลคบกันไม่เท่าไหร่หรอกค่ะสิบสี่ปีนะคะโอ้โหก็ทำเอา

ก็เป็นทำธุรกิจส่วนตัวด้วยนะคะ

แมทพิรณีมาเปิดใจน้ำตาคอเบ้าเลยนะ

ไม่ได้เจอไม่ได้คุยกันมา

มาณเดือนหนึ่งแล้ว แสดงว่าก็คือเหมือนกับว่า
อยู่ในช่วงที่แบบว่าระยะทำใจอย่างนั้นเหรอไหม

ความรักไม่เข้าใครกับใครนะคะก็รักตัวเองดีกว่านะคะ
ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรหรอกนะคะอาจจะแค่เดือนเดียว
อาจจะกลับมาคุยกันอีกทีก็ได้นะคะแล้วก็มันเป็นจริงนะ
เพราะว่าตอนนี้แมทก็กำลังมีละครโปรเจกต์ใหญ่นะคะกับพี่ณเดชน์อยู่
สไตล์แบบสาวซุปตาเกาหลีเลยนะคะก็ต้องรอติดตาม
เชื่อว่าเดี๋ยวหลังจากเรื่องนี้ออนไปเนี่ยเธอน่าจะงานยุ่งไม่มีเวลามานั่งเสียใจอย่างแน่นอน
มันมีตอนช่วงสุดท้ายที่แบบว่านักข่าวจะเอาทิชชู่ให้
แมทบอกว่าไม่ต้องค่ะแมทจะไม่มีวันเช็ดน้ำตาอีกแล้ว
คือมันมีคำนึงที่แมทพูดสงสารมากเลยนะก็ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะว่าไม่เคยไม่มีเขามาสิบสี่ปีตลอดสิบสี่ปีคือมีเขามาตลอด
เพราะฉะนั้นความรู้สึกที่ไม่มีตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องทำตัวยังไง
เพราะว่ามันไม่เคยนะคะเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะแมทเนาะ